คุณผู้ชมค่ะไม่มีใครนาทีนี้
ไม่มีใครไม่รู้จักคุณพีชในกรณีหวย เก้าสิบ ล้านนะคะ
กระแสนี้นะก็มีคนเกี่ยวข้องมากมายค่ะ
ก็เป็นหนึ่งที่ถูกเอี่ยวในเรื่องนี้ด้วยนะคะ
เพราะว่าสินแสคนนี้เคยเดินทางไปที่แผงลอตเตอรี่
แล้วก็ไปดูฮวงจุ้ยให้ด้วยนะแล้วก็มียังมีการชื่นชมต่างนานาด้วยค่ะ
อาจารย์เป็นหนึ่งก็เปิดใจไปเมื่อวานนี้ว่าตัวเองก็ตกใจเหมือนกันนะ

ซึ่งเสียงวิจารณ์นะก็มีหลากหลายเลยก็มีทั้งบวกแล้วก็ลบนะคะ
แต่ส่วนหนึ่งค่ะก็มีกำลังใจนะและจากเหล่าลูกศิษย์ค่ะ
โดยเฉพาะคนบันเทิงที่ออกมาปกป้องแล้วก็ให้กำลังใจนะ
ก็มีทั้งแท็กพระรันยูบอกว่าเดี๋ยวก็ผ่านไปเชื่อพี่พี่เจ็บมาเยอะอย่างเงี้ย
คุณบอลเชิญยิ้มค่ะบอกว่าเราเมตตาคนอื่นหวังดีกับคนอื่น
อาจารย์ไม่ได้หวังผลประโยชน์ใครจะคอมเมนต์ด่าให้ฝากชื่อเบอร์โทรไว้เลย
นี่ออกตัวแรงเหมือนกันนะนะสำหรับคุณบอลเชิญยิ้มนะคะ
ส่วนสิทธิเอกอย่างจ๊ะอาสยามค่ะนอกจากจะโพสต์ข้อความให้กำลังใจแล้วนะ
ว่าเข้าใจกระแสสังคมหากจะมีคนตำหนิแต่อยากให้มองที่เจตนาของอาจารย์เป็นหลักค่ะ
แล้วก็เธอเชื่อมั่นนะว่าอาจารย์ไม่คิดสร้างกระแสจากเรื่องนี้
เพราะที่ผ่านมาอาจารย์ก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วเธอบอกว่างั้นนะ
คืออาจารย์ไปทักนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้แต่หนูว่านะ
คือถ้าสมมุติเรามองแบบคนปกติเลยนะตอนแรกหนูก็ชื่นชมพี่เขาเลย
ว่าคนดีมากเลยเงินเก้าสิบล้านยังไม่เก็บไว้ในตัวยังแบบเอาไปคืนเจ้าของอะไรอย่างนี้
คือไม่มีใครคิดหรอกว่าพี่เขาแบบจะโกหกคนทั้งประเทศอะ
คนเราผิดพลาดกันได้อาจารย์ก็มีส่วนผิดนะคะ
มีส่วนที่แบบถ้ามองถึงคนนอกมองข้างนอกเข้ามา
แต่หนูเป็นคนที่สนิทไงหนูรู้ว่าอาจารย์เป็นคนให้จริงนะคะ
ถ้ามองคนนอกเข้ามามุมคนนอกก็มีส่วนผิดนะคะ
ก็แค่ติติงกันอะไรอย่างนี้หนูอยากให้แค่นั้น
คือบอกเลยว่าอาจารย์คะอย่าอ่านคอมเมนต์หรืออะไรอย่างนี้
เพราะว่าหนูเข้าใจเพราะหนูเจอกระแสดราม่ามาเยอะมาก
แล้วแรกหนูทำใจไม่ได้เหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้หนูรู้สึกว่า
เขาด่าก็ปล่อยเขาอะไรก็ปล่อยเขาแค่เราไม่ไปอ่านนะคะ
แล้วก็บอกว่าอาจารย์กินยานอนหลับเลยนอน
เพราะว่าถ้าไม่กินยานอนหลับนอนไม่ได้แน่นอน
แล้วหนูก็อยากจะฝากนะคะคนที่ด่านะคะ
คือแล้วก็ปลอมเฟสมาด่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วใช้คำแบบแรงแรงอะไรอย่างเงี้
หนูอยากให้คิดนะคะว่าคืออยากให้คิดว่าถ้าเป็นเรา
มีคนมาด่าเราขนาดนั้นแล้วมันเยอะขนาดนี้

ลูกศิษย์ลูกหาในวงการเยอะทีเดียวนะคะ
อยากจะให้มองที่เจตนามากกว่าว่าหวังดีจริง

การ์ดแต่งงการ์ดแต่งงานก็ให้สินแสเป็นหนึ่ง

คือเรื่องแบบนี้เนี่ยมันเป็นการใช้วิจารณญาณส่วนบุคคล
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรานำเสนอคุณผู้ชมมันเป็นการนำเสนอข้อมูลในทุกด้าน
คือมันมีข้อมูลจากทั้งสองฝั่งสองฝ่ายเพราะฉะนั้น
แล้วแต่คุณผู้ชมจะพิจารณาเอาเองนะคะยังไงก็เปิดใจรับฟังข้อมูลจากเราเนี่ยแหละ
เป็นสื่อกลางมากที่สุดแล้วนะคะคุณผู้ชม